คุณผู้ชมครับตามแผนเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทั้งอ่าวไทยอันดามันหกจังหวัด
หมายคือการพัฒนาโครงสร้างเรื่องของการคมนาคมขนส่ง

เรื่องของการท่องเที่ยวจะเติบโตได้อีกมากติดตามจากรายงาน
ลินดาอุตมะครับ ด่านศุลกากรสะเดา จังหวัดสงขลาคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามาในบ้านเรา จุดประกายให้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนขเล็งเห็นว่าในแผนแม่บทพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้ ควรจะให้ความสำคัญกับ
การสร้างโครงข่ายคมนาคม เพราะหน้าด่านเองก็เตรียมขยายอาคารเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อนาคตเส้นทางคมนาคมที่มุ่งสู่ด่านแห่งนี้
นายชัยวัฒน์ทองคำภูลผู้อำนวยการสนข.
จึงลงพื้นที่เพื่อศึกษาสภาพพื้นที่

เพื่อสรุปภาพรวมของผลการศึกษาผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์
สำหรับพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้

คือชุมพร ระนอง นครศรีธรรมราช
กระบี่ สงขลา และสตูล

ควรจะพัฒนาโดยมุ่งเน้นสร้างรายได้

ตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่

มันเห็นแนวทางเห็นแผนแม่บทที่ชัดเจนนะ
ซึ่งถามว่าสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือว่า

ควรจะต้องเอาแผนแม่บทไปดำเนินการตามนั้น

แต่ถ้าเราไปทำอีกแบบนึงมันจะไปไม่ได้
การพัฒนาโครงข่ายคมนาคมขนส่ง
นอกจากสามารถสนับสนุนการท่องเที่ยวแล้ว
ยังช่วยในด้านการพัฒนาระบบโลจิสติกในพื้นที่ด้วย

ที่อนาคตจะเดินรถไฟทางคู่

ที่ต้องการส่งเสริมให้สร้างอุตสาหกรรมอาหารฮาลาล
และอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป

และอุปสรรคในการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกสงขลาด้วย
โดยพบว่าร่องน้ำท่าเรือสงขาตื้นเขิน

มีความลำบากในการเข้าเทียบท่า
และต้องแก้ปัญหาด้วยการบำรุงรักษาร่องน้ำ

เพื่อรองรับความสามารถที่เพิ่มขึ้น
การพัฒนาตามแผนแม่บทในช่วง สิบ ปีแรก
ตั้งเป้าเพิ่มรายได้ในการท่องเที่ยวเป็นหลัก

จะมีอุตสาหกรรมไฮเทคและอื่น

ที่จะขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจของภาคใต้
รวมถึงเป็นไปตามเป้าหมาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ที่มุ่งสู่การเติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน